ผู้ชมคะหลังจากที่การชุมนุมเนี่ยยืดเยื้อมาตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อวานเป็นวันที่ แปด ถ้าเกิดมีวันนี้ด้วยก็จะเป็นวันที่ เก้า แล้วเนี่ยนะคะสิ่งหนึ่งที่หลายฝ่ายเรียกร้องอยากให้ทำนั่นก็คือการเปิดประชุมสมัยวิสามัญของสภาผู้แทนราษฎรค่ะเมื่อวานนี้ที่สุดแล้วนะคะที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็เลยมีมติค่ะให้เห็นชอบออกพระราชกฤษฎีกาเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพื่อเปิดเปิดโอกาสให้มีการอภิปรายเป็นการทั่วไป
การลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ของรัฐธรรมนูญ เพื่อร่วมกันรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภา ทั้งสสแล้วก็สวร่วมกันหาทางออกให้กับประเทศนะคะ
นี่คาดว่าจะเป็นประเด็นเดียวสำหรับสองวันที่จะเปิดการประชุมสมัยวิสามัน
ส่วนเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูลการรับร่างรัฐธรรมนูลของกลุ่มเยาวชนเนี่ย
อาจจะไม่ได้มีการพิจารณาร่วมด้วยนะคะทีนี้ถามต่อว่าแล้วจะเป็นวันไหนล่ะสองวันเนี่ย ครับ
เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
คือคุณวิศนุบอกว่าขณะนี้ยังไม่ได้มีการกำหนดเรื่องวันเปิดประชุมสมัยวิสามัน
แต่อยากให้เปิดเร็วที่สุดพอถามต่อบอกว่าเอ๊ะมีรายงานข่าวบอกว่าจะเปิดสมัยวิสามัญเนี่ย
ก็คือ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม อาจารย์วิษณุตอบว่าถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เร็วที่สุดแล้ว
พอถามว่าถ้าเกิดว่าเปิดสมัยวิสามันแล้วเนี่ยจะพิจารณาการประชุมเรื่องของการหาทางออกการชุมนุมประเด็นเดียวหรือไม่
อาจารย์วิศนุตอบว่าอยู่ที่รัฐบาลจะขอเรื่องอะไรไปบ้าง
แต่ตอนนี้ขอตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นอำนาจของครม.ไม่ใช่แค่ของนายกรัฐมนตรี
ส่วนจะคุยเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูลด้วยหรือไม่อันนี้ไม่ทราบนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็น่าจะเป็นไปได้ว่าการเปิดประชุมวิสามัญเนี่ยสมัยวิสามัญเนี่ยก็น่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก กับ ยี่สิบ
คือวันจันทร์วันอังคารหน้า เพราะฉะนั้นแล้วการประชุมคณะรัฐมนตรีทุกวันอังคารก็จะต้องมีการเลื่อนออกไปไปเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเนี่ยนะคะ
เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐบอกว่าสถานการณ์ณวันนี้ทุกคนเห็นตรงกันว่าต้องแก้ปัญหากันที่สภา
ต้องจบปัญหาที่สภาโดยเฉพาะเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูล
แม้จะเป็นการเปิดประชุมสมัยวิสามันเพียงสองวัน
วันก็มีค่าอย่างน้อยเนี่ยเป็นการหาทางออกร่วมกันอย่างสันติวิธีค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานมีการประชุมคณะรัฐมนตรีถูกไหมคะ
ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ
คือเมื่อวานระหว่างที่มีการพักการประชุมคณะรัฐมนตรี
มีช่วงหนึ่งที่เจ้าหน้าที่มีการเปิดเพลง
อยู่อย่างจงรักตายอย่างพักดี
นายกรัฐมนตรีค่ะก็พูดเปลยประมาณว่า
เพลงนี้เป็นการสะท้อนบทบาทของรัฐบาล
แล้วมีการหันไปถามผู้สื่อข่าวด้วยนะคะว่า
ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกอย่างไรขึ้นมาบ้าง
ลูกหลานไทยคนไทยอยู่อย่างจงรักตายอย่างพักดี

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

เราลูกหลานไทยคนไทยอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี

หน้าที่ของรัฐบาลผมบังคับใครไม่ได้
แต่เป็นเรื่องของจิตใจของพวกเราทุกคนนะครับ

เรื่องของการหาทางออกใช้วิธีทางรัฐสภา

ที่จะเปิดประชุมสมัยวิสามัน

เพราะว่ามีหลายคนไปร้องศาลสารแขวง
ให้รับคำร้องแล้วก็ให้พิพากษา

ยกเลิกพรกรฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง

แล้วก็เห็นว่าคำสั่งออกโดยมิชอบ
เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ตามมาจากคำสั่งเนี่ย